ความปังของพี่ส้มเช้งสามชาตินะคะ
ต้องบอกว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยพักหลังทำอะไรก็ปังไปหมดเลย

เราก็เลยไปสอบถามเคล็ดลับนิดนึงนะคะ
ว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยแกนับถืออะไรหรือว่าบูชาอะไรนะคะ
พี่ส้มเช้งอู๋เล่ายาวแทบจะปูเสือคุยเลยคุณผู้ชม
เชื่อคุณผู้ชมเชื่อเรื่องการทำบุญทุกรูปแบบย้ำแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการร่วมสะพานบุญการบอกบุญนะคะ
หรือว่าการนำรายได้จากการทำธุรกิจต่างไปทำบุญต่อค่ะ
อย่างเช่นการสร้างวัดนะคะเธอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ
แล้วก็ทำให้เห็นผลทันตาจริงค่ะ
ธุรกิจนะคะอย่างเช่นการขายลิฟต์ปลูกเสกณเมตตาเนี่ย
กำไรน้อยมากค่ะแต่มากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

ความสุขจากการได้แบ่งเงินทำบุญนี่แหละค่ะ
จากนี้นะคะเรายังได้ถามเรื่องความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ส้มเช้งบูชา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมดูตามภาพเลยค่ะ
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยค่ะ มีคนมาทัก บอกว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยมีสายยานพญานาคนะคะ
ก็เลยไปบวชชีพรามนะคะแล้วก็พระที่เคารพเนี่ยแหละค่ะบอกมาค่ะ
ว่าเธอคือลูกหลานของนาคาราชค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพี่ส้มเช้งก็เลยบูชาเรื่อยมาค่ะ
ที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอมีองค์พญานาคห้าองค์ด้วยกัน
เอาไปฟังพี่ส้มเช้งกันหน่อยว่ามันปังขนาดไหนค่ะคุณผู้ชม
พี่รู้สึกว่าตัวเองคือมีครูบาอาจารย์เป็นท่าน
มีครูบาอาจารย์ดูแลอยู่พี่ก็มีความเชื่อและศรัทธา